สองฝ่ายเขาไปปฏิบัติธรรมแหมนุ่งขาวห่มขาวแต่ไม่ช่วยอะไรเลยนะคะ
ไปปฏิบัติธรรมที่ชนบุรีค่ะแต่สุดท้ายทะเลาะวิวาดกัน
อีกฝ่ายหนึ่งถึงขั้นคว้ามีดมาเลยค่ะกะจะแทง
คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดในสถานปฏิบัติธรรมจับภาพได้อย่างชัดเจน
คุณดูนะเห็นไหมเงื้อมีดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ทำท่าว่าจะแทงในวงกลมนะวงกลมสีแดงนะ
เห็นไหมคุณชุดสีอะไรคะ สีขาวค่ะ
เออแต่ไม่ช่วยอะไรเลยสีขาวเนี่ยหมายถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องผุดพอง
ทำจิตใจให้ถึงพร้อมก่อนที่จะมาปฏิบัติธรรม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพนี้นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ภายในวัดป่าวัชิระบรรพฤษหมู่หกตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองชนบุรี
คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าจากภาพมันเกิดอะไรขึ้นเห็นไหม
สุดท้ายก็เข้ามากันแบบนี้ค่ะกรูเข้ามาเลยนะคะ
ผู้หญิงผมสั้นที่ถือมีดมาลักษณะเหมือนทำท่าจะแทงเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสาวธีธนัทอายุห้าสิบปีอ้างบอกว่า
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเรื่องระหองระแหงกับคู่กรณีมาก่อน
เพราะว่าตัวเองไปเตือนเตือนอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าให้รักษากฎระเบียบของวัดนะ
จนมาถึงเช้าเมื่อวานเนี่ยขณะกำลังจะจัดอาหารจู่
อีกฝ่ายหนึ่งก็เข้ามาหาเรื่องทะเลาะแล้วก็เปิดก่อนเลยค่ะผลักอกเธอ
ด้วยความโมโหเธอก็เลยบอกว่าฉันก็ไม่ยอมสิคะผลักอกกลับไปเลย
สักพักหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งนะมากันเลยค่ะถือถาดกลูเข้ามาเลยค่ะ
มาตีเธอเธอก็เลยบอกว่าไปคว้ามีดมาเอามาป้องกันตัว
อีกฝ่ายหนึ่งยกโทรศัพท์เลยค่ะแจ้งความทันทีเลยเนี่ยนะ
ตำรวจก็เรียกตัวไปนะคะไปแจ้งความคือร่วมกันทะเลาวิวาส
เรื่องนี้ทางวัดบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับทางวัดนะคะ
พี่ไม่พอใจตรงที่ว่าเขาโยนของพระ ก็คือพี่จะแอนตี้มากๆคือการที่ว่าทำการโยนคือคือพี่แอนตี้พี่จะไม่ชอบเลยเรื่องพระเราอาศัยอยู่บ้านวัดห้องนะเราต้องทำกับท่านดีไม่ใช่ว่าทำแบบนี้ ทำแบบมาหาเรื่องทำหาเรื่องมา
สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนี่ยนะคะก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงเข้ามานะคะ
มาปฏิบัติธรรมมาสงบสติจิตใจเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เราไปถามอีกหนึ่งคน

มาปฏิบัติธรรมแห่งนี้เช่นเดียวกันบอกว่าการที่ใครจะเข้ามาสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ
ก็ควรที่จะระงับอารมณ์ควรมีสติระงับความโลภความโกรธความหลงให้ได้
ก่อนที่จะเข้ามาสถานที่แห่งนี้ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของบุคคล
เป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่ค่อยรู้เรื่องของกฎระเบียบของทางวัดใครเตือนก็ไม่ค่อยจะฟัง
จนทำให้เกิดเรื่องดังกล่าวโดยทางเจ้าอาวาสตอนนี้ท่านเองก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะคะ
สุดท้ายสรุปให้ออกจากวัดไปทั้งคู่แล้วค่ะส่วนเรื่องคดีความก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะ